ไปที่สกลนครเพราะว่าช่วงนี้นะคุณผู้ชมเขามีการจัดงาน
แล้วเขาก็จะมีการทำขบวนแห่แห่อะไรคะคุณ

ที่นี่มีความสำคัญนะคุณชิสา ถูกต้อง
เขาบอกว่าเป็นชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ถูกต้องเพราะว่ามีชาวคาทอลิกอาศัยอยู่กว่า สี่พัน ครัวเรือนจาก สิบแปด ชุมชน

ใช่ค่ะช่วงกลางวันก็ตกแต่งประดับประดาบ้านเรือนไปนะคะ
ส่วนกลางค่ำกลางคืนค่ะก็จะเห็นไฟที่ประดับประดาษต้นคริสต์มาส
ประดับประดาดาวเนี่ยเปล่งประกายระยิบระยับสวยงามมากมายทีเดียว
และเขาจะมีการไปตกแต่งที่นี่ด้วยนะคะ
อาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลค่ะ
ซึ่งเป็นอาศนวิหารของชุมชนท่าแร่ ครับ
จัดขึ้นมาเพื่อเตรียมฉลองเทศกาลคริสต์มาสอย่างยิ่งใหญ่
แล้วปีนี้ครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีของเทศกาลแห่ดาวด้วย

ถูกต้องเทศกาลนี้นะคุณผู้ชมเขาจะมีการแห่ดาวก็คือว่า
มีรถที่ประดับตกแต่งโดยมีดาวดวงใหญ่เนี่ย

นี่คือภาพตอนเมื่อปีที่แล้วล่ะ

ซึ่งคาดว่าน่าจะมีกว่าสามร้อยคันเลย

ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะจะเป็นการจำลองการประสูติของพระเยซู
ให้กับชาวคริสต์ได้รอชมตลอดเส้นทางนะคะ
บรรยากาศก็จะเป็นทั้งความสนุกความรื่นเริงความอบอุ่นไปในตัวด้วย
ส่วนใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพนะ
เตรียมกล้องเตรียมเมมเตรียมแฟลตของคุณให้ดีเลย

เขาจะจัดกันนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคม

จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามไปได้ที่สำนักมิสังท่าแร่หนองแสง

หรือเทศบาลตำบลท่าแร่นะคะ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ค่ะ
ใช่จริงแล้วเนี่ยมีการจัดงานอีกหลากหลายที่นะสำหรับชาวคริสต์เองนะคะ
งานคริสต์มัสถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เขาจะจัดงานกัน
เหนือจากในโบสถ์แล้วก็มาแบบตามท้องถนนสวยงามมาก
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าคุณไม่ต้องเป็นคริสเตียนก็ได้
เป็นไทยพุทธหรือว่าเป็นศาสนาอื่นก็ไปเที่ยวแบบนี้ได้เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วทุกศาสนาเราไปชมความสวยงามกันเป็นเทศกาล
แห่งความสุขเฉลิมฉลองไปด้วยกันนะคะ